มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

กับหมู่ขั้นเทพ

หมูขั้นเทพจะพาคุณผู้ชม

ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระยาอาทิตยราช

หริภุญชัยถือได้ว่าเป็นวัดหลวง
จึงทำให้นับตั้งแต่นั้นมา

วัดหลวงลำพูนนั่นเองครับ

พามาที่วัดพระธาตุฮาริพุชัย

สิบปีวัดพระธาตุบุญชัยมีความสำคัญครับ
ตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนเคยเป็นวัง

ก็ได้เอาวังนี้ยกให้เป็นวัด

พุทธพยากรตามตำนานพระเจ้าเรียบโลกว่า

ที่เป็นผู้หญิงเข้าไปเหยียบย่ำบริเวณด้านในพระธาตุไงครับ

ตยราชจะสร้างพระเจดีทองบูชาเรา

แล้วก็มีพระองค์มหากษัตริย์ต่าง
ครอบครองสืบมาจนถึงพระกษัตริย์องค์ที่สามสิบ
มีพระนามว่าพระเจ้าอาทิตราช

พระองค์ท่านไม่ให้ถ่ายไม่ให้ขับถ่าย

จับอีกาเสร็จแล้วเอาเด็กเนี่ยที่ไม่รู้ภาษาคน

เด็กรู้ภาษากาจึงรู้ว่าตรงนี้มีพระธาตุ
จึงได้ขุดขึ้นมาแล้วสร้างพระเจดีทองถวาย

คุณรู้ไหมว่าที่มาของพระธาตุพุทธชัยเป็นอย่างนี้

หนึ่งในแปดพระจอมพระธาตุเจดีของ

เพราะฉะนั้นทุกปีจะมีวิธี
หนึ่งส่งน้ำพระธาตุเราเดือนเมษายน

สองพิธีงานบุญสลากย้อม

วันนี้มาแล้วจะพามูครับ
ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
ซึ่งประกอบด้วยธาตุกระหม่อม ธาตุกระดูกอก ธาตุกระดูกนิ้วมือ และธาตุย่อย
ถือได้ว่าเป็นพระธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีผู้คน
ให้ความเคารพบูชาอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียว

มูขั้นเทพจะพาไปมูในจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่ง
อยู่บริเวณข้างๆของพระธาตุนั่นก็คือจุดไหว้ไล่ศัตรูจุดนี้แหละครับ

อีกจุดหนึ่งจะพาไปไหว้ครับอันนี้สำคัญ
แห่งเดียวในลำพูนและในล้านนานี้เดี๋ยวไปกันครับ
นี่คือวิหาร ปุ๋มปยา
หรือพระภูมิปัญญาอันเป็นมหามงคล
ท่านเจ้าพระคุณพระเทพรัตนนายก

เอาละครับไปบูชาศักระกันเลยครับ

แต่คนภาคกลางเรียกพระสังกัจจยนะ
พระองค์นี้เดิมทีเดียวเนี่ยหล่อมากนะ
รูปองค์ทรงท่านเนี่ยคล้ายกับพระพุทธองค์
งดงามผิวดุดสุยทองคำ

รูปทรงองค์พิมพ์นะครับ
นี่เป็นพระภูมิปัญญาศิลปะหูคนมีลักษณะเป็นบุคลาธิฐานแทนบุคคล
ที่มีฤทธิ์มีบารมีเดี๋ยวผมจะนำคณะไหว้สักการะอธิษฐานนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุข้าพเจ้าขอบูชาสักการะ
องค์ปุพพะปุ๋มปยา ขอท่านจงประทานปัญญาและบุญจราศี
ให้ข้าพเจ้าผู้มาสักการะในความเป็นผู้ศรัทธานี้จงเกิดทรัพย์และสุขตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปได้เถิด
เอาละครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดพระธาตุรุ่งชัยอีกหนึ่งแห่งแล้วนะครับ
เราจะพาไปอีกแห่งหนึ่งนะครับ เป็น สะดือเมืองที่เคยเป็น ที่ประทับของพระแม่เจ้าจามเทวี
ตอนนี้ผมอยู่ที่วิหารสะดือเมืองครับ อันนี้สำคัญ ทางเมืองล้านนาเนี่ยก็ถือว่า สะดือ ศูนย์กลางกาย
คือสิ่งสำคัญของมนุษย์ตามตำนานและประวัติตรงนี้แต่ก่อนเคยเป็นที่ประทับ
หรือเป็นพระราชวังส่วนพระองค์ของพระแม่เจ้าจามเทวี ทิศนี้เป็นทิศโภคทรัพย์หรืออุดมทรัพย์ของเมืองลำพูน
แปลว่าใครจะมาสการะอะไรเนี่ยต้องมาไหว้ที่ตรงนี้ก่อน รับรองว่าจะกลับไปร่ำรวยและโชคดี
นำมูในค่ำคืนนี้นะครับขอทุกท่านลองติดตามและทำไปพร้อมๆกัน
ปกติคุณมาคุณก็จะไปบูชา ธูปเทียนแพรที่ด้านหน้าเนี่ยนะครับเขามีนะครับเพื่อมาบูชาสักการะห่ม
องค์หลักเมืองที่ณสะดือเมืองที่ผมเล่าเนี่ยคือตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นฐาน
ฐานเนี่ยก่อขึ้นมาตรงนี้ทำพิธีฝังมงคลวัตถุต่างๆที่เป็นทองคำเงินหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
แล้วกรอบมาเป็นข้างบนเนี่ยเป็นไม้แกะนะเป็นรูปพระนะร้อยแปดนะครับ
หลักเมืองอินทขิลหรือเสาสะดือเมืองแห่งนี้มีอายุถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปี
ถือหากใครได้มากราบไหว้บูชาแล้วชีวิตก็จะประสบความสำเร็จพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ
ลาห่มกอธิษฐานขอให้ข้าเจ้าจงได้รับการคุ้มครอง
ป้องกันภัยจะทำสิ่งใดจงสำเร็จทุกประการ
ผ้านี้บูชาคุณบิดามารดา
จงเป็นกำลังมงคลแก่ตัวเรา
สาธุข้าแต่องค์พระหลักเมืองพระสดือเมืองศักดิ์สิทธิ์
แห่งหริภุญชัยนครแต่การก่อนอายุนับ เกือบ สองพัน ปี
มงคลใดที่สถิตเสถียรเป็นมงคลอธิษฐาน
แห่งท่านผู้มาก่อนคืออดีตบุรพกษัตริย์ และทั่วเทพยดา
จงน้อมเป็นมงคลอันนำมาสำเร็จแก่ตัวข้าในทุกประการนั้นเถิด
เอาละครับ หลังจากที่ได้กราบไหว้สะดือเมืองกันแล้ว
จุดหมู่จุดต่อไปก็คือพระแม่เจ้าจามเทวี
เดี๋ยวเราตามมูขั้นเทพไปทำพิธีสักการะองค์ท่านกันเลยครับ
ที่ผมยืนอยู่เนี่ยในวัดพระธาตุอรุวิชัยเรียกคณะสดือเมือง
ผมมีโอกาสก็ได้นำศรัทธาสาธุชนร่วมเททองหล่อ
พระแม่เจ้าจามเทวีพระองค์เป็นปฐมกษัตริย์
แห่งล้านนาในจามเทวีวงศ์แล้วเมืองนี้ไม่ใหญ่
มีสันฐานเป็นรูปหอยสัง สร้างเมืองด้วยแรงอธิษฐาน
ของพระมหาฤษีทั้งห้า แล้วเมื่อสร้างเมืองเสร็จแล้ว
พระแม่เจ้าประจำทีวีก็มาเป็นประถมกษัตริย์
เรียกได้ว่าเป็นมหากษัตริยาองค์แรกของประเทศไทยเลยนะ
เรามาบูชาศักระ ภาษารายการเรียกว่ามูให้ขลังให้ศักดิ์สิทธิ์
เพื่อเป็นบุญยฤทธิ์ให้หนึ่งเราผู้ชายไหว้ผู้หญิงเพื่ออะไร
ท่านเป็นมหากษัตริยาเพื่อให้สตรีนั้นรักและเมตตาแก่เรา
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะไหว้ เพื่อขอพรให้เป็นสตรีผู้มีเมตตามหานิยม
และมีอำนาจบารมีให้สามีเชื่อฟัง
เทพพระราหูทรงครุฑหนึ่งเดียวในล้านนาวันที่เททองหล่อเทพพระราหูทรงครุฑเนี่ย
ตรงกับวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
พระราหูท่านเป็นเทพก็จริงแต่มีในพุทธประวัติ
เพราะท่านเคยเข้าฟังธรรมจากองค์พระสัมมาพุทธเจ้า
จึงเป็นที่มาของพระปรางโปรดอสุรินทราหู
แล้วมีพระปางนี้อยู่หน้าวัด

จากนี้มาไหว้สการะเทพราหูทรงครุฑ
ตอนนี้นะครับราหูโคจรในราศีกรกฎ

เล็งคนเกิดราศีมังกร
แล้วราหูก็ยังกระทบกับอีกหลายราศีในมุมต่างกันไป
ส่งผลให้เกิดความฝืดเคืองทุกข์ร้อนย้ายบ้านเลิกกับแฟนมีปัญหา

วัดพระธาตุหริพุนชัยคณะสดือเมือง

ในโอกาสนี้ผมจะนำแฟนรายการมูไนท์

เดี๋ยวมาสการะอธิษฐานขอพรไปพร้อมกันครับ
มาที่นี่ก็มาไหว้พระราหูทรงครุฑ

ครบสี่อย่างนี้

ห้าอย่างเป็นปัญจมหามงคล

มูมูเรื่องราวเด็ด

เอาละครับเรื่องราวที่เรานำเสนอในค่ำคืนนี้นะครับ